หนุ่มเป้อารักหนุ่มมาสเซอร์คนนี้

มีทั้งซีรีส์มีทั้งละครที่สำคัญ

ชนกันตู้มเดียว๓โปรเจกต์รวดเลยนะคะ

คุณก้อยรัชวินอีกด้วยเขารู้สึกยังไง

อันได้ข่าวแววว่าคุณก้อยเพื่อนเก่าจะมาแจมด้วยไหมคะ เพื่อนเก่ามาแจมด้วยครับ

เขาจะมีไลน์อาจจะต้องต้องไปดูกันเพราะว่าใช่เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ว่ายังไง
ค่อนข้างจะลับหน่อย เมื่อกี้คุณสงสัยว่าอะไรนะ

แต่ยืนยันว่าจะไม่เรียกกันว่าแฟน
และไม่ได้ปากแข็งแต่อย่างใดเลยนะคะ
เป้กับคาริสาคนจะถามถึงเยอะเนาะ
ใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้บอกอะไรสักทีครับ

อันนี้แสดงว่าเราก็รู้ว่าเราอาจจะตอบไม่ได้โดนใจคน
ใจเขาก็เลยถามไปเรื่อยแต่ว่าผมก็เหมือนกับ
ก็ตอบคำถามแบบนักแสดงอะเนอ
ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องอื่นอยากให้โฟกัสเรื่องงานเลย
แต่มันก็เป็นเรื่องของการดูแลฝ่ายตรงข้ามมากกว่า
ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ดูไปตามภาพตามสิ่งที่เห็น

ก็คือถ้าคนจะบอกว่าปากแข็งหรืออะไรเราก็ไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าครับเพราะว่าปากผมนิ่มมาก
ไม่เชื่อเนี่ยอยากให้พี่แจ๊คลองดูนะว่าปากเขานิ่มจริงหรือเปล่า

คือจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะปากแข็งเนี่ยใจไม่แข็งนะคะ
เขาบอกว่าเป็นห่วงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า

แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน

ก็ดิฉันก็เห็นอะไรบางอย่างต่างอยู่ตรงระเบียง